ข่าวนี้นะที่พ่อแม่ชอบตั้งวงกินเหล้า
แล้วก็เอาเด็กผู้หญิงเด็กสาวไปนั่งอยู่ด้วยไปด้วย
เพราะว่าไม่มีใครดูหรือว่าไม่มีใครคอยที่จะพาไปที่อื่นอะไรแบบนี้

ที่จังหวัดอ่างทองผู้ปกครองเด็กหญิงอายุแปดขวบแจ้งความบอกว่า
ผู้ชายอายุหกสิบเจ็ดปีจริงก็นั่งกินเหล้าด้วยกันทุกวันนี่แหละ
เป็นเพื่อนร่วมวงเล่าปรากฏว่าก่อเหตุทั้งกระทำอนาจารย์
ข่มขืนลูกสาวแต่เจ้าตัวเขาเนี่ยยังให้การปฏิเสธอยู่
เราทำจริงเปล่า ผมไม่
ครับผมขอบคุณผมก็ไม่รู้
ผมไม่ได้ทำกินอยู่กับบ้านผมประจำทุกวัน
ลูกหลานไม่ได้ลูกหญิงชายเนี่ยไปยิง
อีจันเราไปกินเหล้ากับผมประจำ
ชื่อนายเสมออารีเอื้ออายุหกสิบเจ็ดแล้วนะ
มาสอบปากคำที่โรงพักหลังจากนางจันทร์อายุสามสิบสองปี

ข่มขืนเด็กหญิงเอแปดขวบเอง
แปดขวบลูกสาวของเธอลูกสาวของนางจันเนี่ย
หลายครั้งต่างกรรมต่างวาระภาษากฎหมายว่างั้น
ย้อนกลับไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับหลังจากรับแจ้งเหตุ
นะครับตำรวจลงพื้นที่ไปที่หมู่เจ็ดตะบนโรงช้าง

ไปเจอในเสมอเจ้าของบ้านผู้ถูกกล่าวหา
อยู่ในสภาพเมาพูดจาวกไปวนมาวกมาวนไป
เล่าบอกว่าปกติแล้วก็ดื่มเหล้ากับนางจันนี่แหละ
แม่ของเด็กหญิงเอดื่มทุกวัน
ทุกครั้งเนี่ยนางจันจะพาเด็กหญิงเอมาด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยคือที่เขาบอกว่า
ไม่รู้ไม่รู้คือไม่รู้ว่าทำหรือเปล่านะ
เขาบอกเขาเมาจนจำไม่ได้ ว่าข่มขืนเด็กหรือเปล่า
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กก็เห็นเป็นลูกเป็นหลาน
ลูกเป็นหลานก็ทำกับข้าวให้มันกิน
แล้วก็ให้เงินใช้เป็นประจำด้วย
นางบุญรอดอายุห้าสิบแปดปีคนนี้เป็นใคร
คนนี้เป็นเมียของนายเสมอเขา
ให้การบอกว่าเธอเองก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน

แต่เชื่อเหลือเกินว่าผัวฉันไม่ได้ทำ
ไม่ได้กระทำอนาจารย์เด็กหญิงมั่นใจเธอ สามีเธอเนี่ย
ถูกแม่ของเด็กกันแกล้งแน่
ขณะที่นางจันทร์แม่ของเด็กหญิงเอกล่าวทั้งน้ำตาเลย
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกเธอไม่เคยรู้เรื่องว่า
ลูกสาวถูกนายเสมอกระทำอนาจารย์หรือข่มขืน
จนกระทั่งลูกสาวมาเล่าให้ฟังครับ
ลูกสาวมาเล่าให้ฟังเองบอกเนี่ยลุงเหมอเนี่ย
ลุงเหมอเนี่ยกระทำอนาจารย์หนู
แล้วข่มขืนหนูมาแล้วสามครั้ง
เบื้องต้นตำรวจนะครับส่งเด็กหญิงเอ
ไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลป่าโมก
เพื่อหาร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็แจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนกับนายเสมอเนี่ย
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี

แล้วก็ฝากขังเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ